อีกหนึ่งเหตุการณ์ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่เสียใจแทบจะขาดใจนะ
จะคลอดลูกมาได้หนึ่งเดือนเศษนะฮะลูกป่วยหายใจไม่ออกกินนมไม่ได้
พาไปโรงพยาบาลกลางดึกไปถึงโรงพยาบาลตีสาม
กว่าคุณหมอจะรักษาเนี่ยหกโมงเช้าสามชั่วโมงแต่ไม่ทันครับ
พอแปดโมงน้องเสียชีวิตเลยนะครับก็ออกมาทวงถามความรับผิดชอบจากคุณหมอและโรงพยาบาลครับ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งก็โพสต์ข้อความว่า
เด็กอายุเดือนกว่ามีอาการไม่กินนมหายใจติดขัด
ก็เดินทางไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งตอนตีสามนะฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินปล่อยเอาไว้แบบนั้นจนถึงเช้า
เขาบอกว่ารอให้หมอเฉพาะทางมารักษา
ทั้งที่มีหมอเวรอยู่แต่ก็ไม่ช่วยชีวิต
แล้วก็ช่วยเด็กไม่ทันร่างของเด็กหญิงวรรณญาลุงไทยสงฆ
หรือว่าน้องนิต้าอายุเพียงหนึ่งเดือนยี่สิบห้าวันที่เสียชีวิต
ก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่สาราเนกประสงค์ชุมชนเนินแห่
หมู่สิบสองตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ก็มีการตั้งศพตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
นางสุวภาโคตรสิงห์เนี่ยยายของน้องนิต้าก็บอกว่า
หลานไม่สบายก็พาหลานไปหาหมอที่โรงพยาบาลตั้งแต่ตีสามครึ่ง
แล้วก็ไปนอนอยู่ในห้องฉุกเฉินไปรอตรวจอาการในเบื้องต้น
แล้วคุณหมอเนี่ยก็บอกว่าเด็กไม่เป็นอะไรค่ะ
นอนรออยู่อย่างนั้นนะฮะน้องก็หายใจแย่ลง
อาการเหมือนจะชักจะเกร็งไปแล้วอะครับอ่อนเพลียลง
แล้วตีสามครึ่งจนถึงหกโมงเช้า พยาบาลคนหนึ่งมาเห็นว่าเด็กอาการแย่
ก็เลยไปเรียกคุณหมอเนี่ยมาช่วยรักษา แต่มันไม่ทันคุณผู้ชม
ตอนแปดโมงครึ่งน้องเสียชีวิตก็เลยติดใจว่าทำไม
ทำไมหมอไม่รักษาตั้งแต่แรกตั้งแต่ไปหาตั้งแต่ตอนตีสามครึ่ง
จนน้องเนี่ยมาเสียชีวิตก็เลยอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดกับใครรวมทั้งอยากจะมีทางโรงพยาบาล
คุณหมอเองต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ถ้าลูกหนูเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ห้องฉุกเฉินหนูจะไม่ติดใจเลย
เพราะคุณได้ทำการรักษาแล้วเออแต่ยื้อชีวิตไม่ได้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
คุณปล่อยเวลาตรงนั้นจนเด็กเนี่ยอ่อนอ่อนจากจากที่อาการไม่ดีอยู่แล้ว
ก็อ่อนหนักไปกว่าเดิมต้องต้องหลายชั่วโมงอะ
กว่าจะได้มาถึงหมอที่ที่เฉพาะทางจริงจริง อืมคนนี้คือคุณสุวภานะฮะ
เป็นยายของน้องนิต้าเด็กที่เสียชีวิตนะครับทางด้านของนายวรุษลุงไทยสงศ์
อายุยี่สิบแล้วก็นางสาววิลาสินีสุวรรณโชธอายุยี่สิบเหมือนกัน
อันนี้ก็คือเป็นพ่อแม่ของน้องนิต้านะก็บอกว่าคือทางโรงพยาบาลเนี่ย
มีการทำหนังสือออกมาเป็นการรับรองการตาย
บอกว่าน้องเสียชีวิตจากการที่ติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง
แล้วก็เป็นกรดด้วยนะครับและเชื่อว่าจริงเนี่ยพ่อแม่เชื่อว่าน่าจะเป็นความผิดพลาด
ความล่าช้าของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเพราะว่าหมอตอนเช้าที่รักษาบอกว่าน้องมาช้าไปสิบนาทีนะ
ช้าได้ยังไงน้องไปถึงห้องฉุกเฉินตีสามครึ่ง สามชั่วโมงค่ะ
แต่คุณหมอบอกว่าน้องมาช้าไปสิบนาทีทำให้รักษาไม่ทัน
คืออันนี้กลายเป็นว่าน้องมาช้าสิบนาทีหรือคุณหมอมาช้าไปสองชั่วโมง
ต้องไปฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่กันหน่อย
ที่ตึกเด็กบอกว่ามาช้าประมาณสิบนาทีแล้วครับ
เพราะว่าหนูมาตั้งแต่ตีสาม กว่า ใช่แต่จริงๆผม
มาถึงตอนตีสามครึ่งครับอยู่ห้องฉุกเฉินเนี่ยตีสามครึ่ง
คือเขานั่งสบายคือแบบเหมือนใจเย็นเหมือนลูกหนูแบบไม่เป็นอะไร

ใช่ค่ะ คือหนูก็เฮ้ยอะไรมัน ลูกเราแบบ มันเหมือนเฮือกสุดท้ายอะ
ฮะก็เป็นความรู้สึกของพ่อแม่ซึ่งอายุก็ยังไม่เยอะนะ

สำหรับงานศพของน้องนิต้าเองก็จะสวดไปจนถึงวัน วันนี้แหละนะครับ
แล้วก็จะมีพิธีฝังณวัดสว่างอารมณ์ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม เมษายน
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องนิต้าด้วยนะครับ